ตลอดกินวันนี้เดี๋ยวจะพาไปร้านลาบสุดฮิตแถวจุฬา
ว่าแต่ว่าอยู่ตรงไหนและเป็นร้านแบบไหนกันล่ะติดตามในช่วงตลอดกิ น ตลอด กิน แนะนำร้านอีสานที่มีทั้งเสือร้องไห้คอหมูย่าง
ติดตามในช่วงตลอดกิน
ตับหวานนะคะทุกคนเพราะว่าเขาลวกมาแบบไม่แข็งเลย
เมนูต่อไปนะคะก็จะเป็นต้มแซ่บหมูค่ะ
อันนี้เราชอบเพราะว่ามันแบบค่อนข้างเปรี้ยวเลย

แต่ว่าน้องแบบฉ่ำเสือร้องไห้ของเรามาแล้วนะครับ
ไม่เหนียวค่ะ แต่ว่ามีพอให้เคี้ยว
ลองกินครั้งแรกนะคะ ไม่เหม็นคาวเลยค่ะ แต่ว่ารสชาติแบบเปรี้ยวจี๊
ใครมาแถวจุฬานะคะ ก็แวะมาร้านลุงเขาได้ค่ะ

ของมันต้องแซ่บซีดอะเนาะ
ร้านเสน่ห์ลาบก้อยเป็นร้านสุดฮิตของชาวจุฬาเขา
พิกัดอยู่ที่ซอยจุฬายี่สิบกรุงเทพนี่แหละ
ของคลิปก็บอกว่าถ้าได้ไปกินที่นี่นะก็

เสือร้องไห้ก็เด็ดเหมือนกัน

โอ้มันแบบหวานจริง แซ่บซีดจริง เด็ดมากต้มแซ่บต้มแซ่บ แซ่บซีด
คอหมูย่างชำ
เฮ้ยอะไรจะเด็ดขนาดนั้น
แล้วก็บอกว่าลาบก้อยเขาเนี่ยมะนาวสุดแบบถึงใจอะ

ราคาอาหารก็ตามสถานที่ผมว่านะเอาจริง

ก้าสิบบาทผมว่าไม่แพงนะ
คุณผู้ชมใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวซอยจุฬาซอยยี่สิบนะ
ที่อุตส่าห์ไปรีวิวมาให้เราได้
จะบอกว่าแถวย่านนี้ของกินเด็ดเขาเยอะมาก
เดี๋ยวนี้ของกินเยอะค่ะ
คุณภาพด้วยน่ากินด้วยนะคะงั้น